เด็กนี่อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวเหมือนกัน
เพราะว่ากี่ขวบเนี่ย

แล้วไฟไหม้บ้านแล้วอยู่คนเดียวจะทำยังไงอะลูก หนูออกมาลูก ไม่ต้องกลัว ทำไมมันติด อย่าร้องลูกอย่าร้อง เก่งเก่งเก่งมากแล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือดี

ในบ้านคนเดียวอะนะ ไม่เป็นไรดีกว่าหนู ดีกว่าหนูเป็นอะไรนะ โอ้ เดี๋ยวแล้วเด็กอนุบาลสองทำไมอยู่บ้านคนเดียวอะเด็กอนุบาลสองนี่สี่ขวบไหม เนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไม่มี อะ เดี๋ยวเบิร์ตจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอยู่
คนเดียว คือวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือโอ้รู้ความรู้ความคลิปนี้คนใช้ ติ๊กต็อก นะครับโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ในบ้านหลัง
หนึ่งและมีเด็กอยู่คนเดียวนะครับวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเจ้าของคลิปเนี่ยขับรถผ่านมาพอดีนะครับก็รีบวิ่งลงไปช่วย
ฮะวิ่งมาขอความช่วยเหลือเป็นด้วย

ไก่ตุ๋นมะละด้วยนี่นี่นะฮะนะครับ
สองคนนี้อยู่ริมถนนนานาชาตินะครับอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุจะไปหาของกินกันบังเอิญ
บังเอิญเจอน้องในคลิป เด็กอนุบาลสองวิ่งเหงื่อท่วมมาเป็นอะไร
ลูกเป็นอะไรเด็กบอกช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้แล้วบ้านไม่มีคนอยู่
พ่อแม่ไปทำงานแล้วคุณตาคุณตาไปไล่นะครับ
ในคลิปน้องตกใจน้องตกใจด้วยกลัวด้วยพูดเรื่อง
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งไปบอกว่าไงไหมตามไปกินเหล้า
ตาไปกินแล้วไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะตาเนี่ยไปไล่ฮะ
จึงนำคลิปเหตุการณ์นะครับที่บันทึกไว้ไปโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์
อย่าทิ้งเด็กไว้ตามลำพังแบบนี้มันจะเกิดอันตรายเพราะเด็กเนี่ยนะครับ
ก็ไปเล่นอะไรก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับโอ้โหเธอบอกว่า ถ้าเธอเนี่ยไม่ไปเจอน้องคนนี้นะ
วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับ